สัมภาษณ์ตั้งแต่แบบตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่นะคะ
นี่ลูกเขาสัมภาษณ์ไปแล้วกับคุณพ่อบ้าง

ล่าสุดนะคะไปเจอที่คอนเสิร์ตที่เขาใหญ่

คอนเสิร์ตพี่ปูไงที่เราเคยนำเสนอข่าวไป
ม่วนมากคุณผู้ชมนะคะงานนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐไม่พลาดค่ะ
คว้าพี่อ่ำมานั่งเลยค่ะเมาส์มอยค่ะชิลไหมจ๊ะ
พูดถึงเพลงฮิตลอยกระทงวันสงการ

สาดน้ำได้ไหม ช่วยเห็นใจกันบ้าง
ขอให้ช่วยหลีกทางคนกำลังลอยกระทง

ใช่เพลงนี้ดังมากคุณผู้ชมมานั่งจับเข่าคุยกันค่ะ
เปิดอกถึงเรื่องงานหลังโควิดซาค่ะ
พี่อำบอกตรงนะคะว่าตอนนี้ตัวเองมีงานละครสาม
เรื่องติดค่ะจริงคิดถึงงานเพลงมากนะคะ
ยิ่งได้มาเจอเพื่อนในงานคอนเสิร์ตแบบนี้
มันชิวนะคะนึกถึงบรรยากาศในใจเนี่ย
อยากจะกลับมาจับไมค์ร้องเพลงอยู่เหมือนกันค่ะ
เอาไปฟังเสียงพี่อ่ำกันหน่อยค่ะ

ใช่ที่บางแสนพอมาเสพบรรยากาศอย่างเงี้ยอยาก
จากครั้งแรกที่ไปที่บางแสนมาก็แบบจะมีโอกาสได้กลับมาทำอะไรแบบนี้อีกไหม
เป็นจริงเป็นจังไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็แล้วแต่พี่ปูแล้วกัน
เพราะว่าพี่ปูยังยึดมั่นในการทำงานวงการเพลงอยู่
อย่างผมเองก็หลีกไปทางละครบ้างอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็รอเพื่อนว่าถ้าเพื่อนมีโปรเจคดีสนุกอะไรมารวมกันก็เดี๋ยวลองดู
มาหมดนะทั้งข่าวคุณลูกคุณพ่อมีข่าวคุณแม่ไหมคุณแม่จอย
คุณแม่จอยนะคะ ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยดูแลหลานให้แอลลี่ นะคะ